คุณผู้ชมครับในโซเชียลมันมีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งมีการแชร์
จริงแล้วมันมีการแชร์จากเพจดังซึ่งล่าสุดเหมือนว่าจะปิด
ของร่างทรงคนหนึ่งเป็นผู้ชายโอ้โหทองหยองเครื่องเพชรเต็ม
ตัวไปนั่งบันลังต่างทองบางทีแต่งตัวเป็นแบบเหมือนคนจีนแบบ
หรูหลาฟู่ฟ่าเลยอะ เขาก็ต้องตรวจสอบกันว่าเฮ้ย ค่ะ
ทำไมถึงมีลักษณะอะไรแบบนี้มันจริงไม่จริงอย่างไร
จะมีทองเยอะขนาดนี้ไปอวดอุตลิแอบอ้างอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่งกายคล้ายแบบอะไรเนี่ยคนจีนเนี่ยชุดแบบอลังการมากเลย
อืมนะฮะเราต้องไปถามบุคคลในภาพบุคคลในภาพเป็นร่างทรงชื่อว่า
นายอาเดียวเมืองช้างอายุสี่สิบเอ็ดปี มีตำหนักประทับทรงอยู่ที่ตำบลเทพ
นครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นะฮะที่เรียกตำหนักคือตามเพจที่เขากล่าวอ้าง
เพราะว่าบ้านเขาหลังใหญ่โตมากแต่เขาบอกว่ามันคือบ้านผมครับ
ไม่ใช่ตำหนักอะไรนะฮะแต่ว่าให้ตกแต่งให้มันดูแบบหรูหราฟู่ฟ่าหน่อย
เป็นความชอบส่วนตัวนี่นี่โอ้โห ฟอร์นิเจอร์อลังการมากมายห้องโถง
รับแขกมีรูปปั้นเทพจีนต่างมากมายเขาบอกว่าเขาก็ทยอยซื้อมา
อันนี้ภาพบ้านเขาเห็นไหมฮะมันคือมันอลังการเพราะว่าพื้นที่บ้านเขา
ไร่สองงานมันก็ใหญ่โตเหลือเกินมีรูปปั้นแกะสลักไม้ต่าง

แล้วก็พระสงฆ์อีกมากมายหลายรูปหลายปาง

บอกว่าเฮ้ยเป็นตำหนักอะไรของใครอะไรแบบนี้นะ
เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเขาซื้อมาเองจากความชอบส่วนตัวนะฮะ
รูปหล่อสำริดสมเด็จพระนเรศวรหลวงปู่เคลือบเกจิอาจารย์ในพื้นที่
สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มีไอ้ไข่มีสัตว์ป่าหิมพานโอ้
ตกแต่งรอบบ้านเต็มไปหมด เขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือว่า
วงจุ้ยอะไรนะ แต่สวยก็ชอบก็ซื้อมาแค่นั้นแล้วบ้านอะ ค่ะ
พื้นที่มันเป็นพื้นที่เยอะเขาก็เอาไปตั้งเยอะแยะมากมายนะฮะ
แล้วในบ้านหลังบ้านขุดเป็นสระน้ำติดตั้งน้ำผู้ด้วยนะ
เออมีน้ำผู้ด้วยนะเห็นหน้าบ้านมีรูปปั้นไก่รูปปั้นช้างนะ
แล้วข้างหลังที่เป็นน้ำผู้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นหงไหม
หงสีขาวหนึ่งคู่หงดำหนึ่งคู่ราคาตัวละห้าหมื่นบาท
คู่ละแสนสองคู่ก็เท่าไหร่สองแสนอ่าดำ
อันนี้ตามที่เขาโพสต์มาในโซเชียลนะแล้วที่เขาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่ามีการกล่าวหาว่ามีสุนัขซื้อมาราคาหลักล้านบาท
โอ้โห เขาบอกไม่จริงคุณอาเดียบอกว่าไม่จริงมันเป็นพันชาวชาวชื่อธนเดชราคา สามหมื่นห้าพัน
แต่ชื่ออะไรนะ อ๋อ ธนเดช สามหมื่นห้าแต่ในเพจที่โพสต์เขาบอกว่าโอ๊ย
เป็นทิเบตันแมสติสอะไรเนี่ยราคาเป็นล้านไม่ใช่ นี่เป็นชาวชาวสามหมื่นห้า
ชื่อไทยเนอะธนเดชนะฮะ อ้าวส่วนของใช้เขาบอกว่าตามเพจเขาบอกว่าโอ้
กระเป๋าหลุยนะราคามากมายเป็นแสนเป็นล้านเขาบอกเขาก็ซื้อมา สามสี่ ใบ
ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเบื่อก็ขายไปก็ซื้อใบใหม่อะไรแบบนี้
ข้าวของเขาทองคำหกสิบห้าบาทเป็นเส้นละสิบบาทอีกสี่เส้นเส้นละห้าบาท
อีกสิบ อ่าอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมนี่เต็มไปหมดเขาก็ไล่มาว่าข้าวของเขามีอะไรบ้าง
ซองทองเก็บซื้อเอาไว้แล้วเอามาใส่เฉพาะที่มีงานไหว้ขู่สำคัญสำคัญเท่านั้น
แล้วถ้าเกิดว่าทองอะซื้อมามันขายไปมันก็เก็บเป็นสมบัติเป็นเงินเป็นทองได้เหมือนกัน
นะฮะคุณอเดียวเขายอมรับเขาเคยทำอาชีพเป็นร่างทรงมาก่อน
เป็นร่างทรงอาม่านะฮะเป็นร่างทรงอาม่าอย่างเดียวที่แต่งเป็นหญิงชาวจีนคือเป็นร่างทรงอาม่าไง
เออทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเรื่อยมาแล้วร่างทรงที่เขาทำเนี่ยนะ
ไม่ได้แสดงปฏิหารอภินิหารอะไรนะจะมีแต่วิญญาณอาม่ามาเข้าส่งนะฮะ
สิ่งร่างตอนทำพิธีอาม่าจะมาเข้าสิงก็ต่อเมื่อมีคนเดือดร้อนมาขอให้ช่วย
เรียกค่าครูเท่าไหร่อะเดียว เท่าไหร่คะแพงไหมอะ
เป็นหลักล้านเลยเปล่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแบบตอนแรกมันก็มีข่าวมา
เดียวบอกว่าสามร้อย สามร้อยแต่ ถ้าเกิดว่าคือมันขึ้นอยู่กับความ อ๋อเหรอ
พอใจด้วยนะถ้าใครเขาพอใจเขาอาจจะให้มากกว่านั้นก็แล้วแต่ไง
แต่คือจริงเรียกแค่สามร้อยบาท
แต่ทีนี้อเดียวก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเป็นร่างทรงมาเนี่ย
จนถึงปีห้าแปดแล้วเลิกเข้าทรงมาเนี่ยห้าปีแล้ว อืม
ส่วนลูกศิษย์ที่นับถือเนี่ยจะไม่ได้เรียกอาเดียวแต่จะเรียกว่าอาม่า
นะเพราะว่าเป็นเข้าทรงอาม่า
ปัจจุบันนี้ถามว่าทำอะไรไม่ได้เข้าทรงแล้ว
ทำธุรกิจส่วนตัวถามอีกธุรกิจส่วนตัวประเภทอะไร ทำอะไรทำอะไร
ขายจิวเวลรี่ค่ะ ให้กับกลุ่มพวกแบบคุณหญิงคุณนายไฮโซต่างๆเนี่ยนะคะ อ่า
แล้วก็เปิดร้านขายของที่เป็นของยี่สิบบาทอะคุณ อืม
เปิดร้านที่จันทบุรีแต่ว่าก็ยังมีการจัดพิธีไหว้ครูอยู่ทุกปีนะ
แล้วปีนี้มีกำหนดจะจัดเดือนหน้าคุณผู้ชม ยี่สิบ กุมภา
แต่ทีนี้เขาบอกว่าปีนี้คงจัดไม่ใหญ่มากหรอก

อาจจะจำกัดจำนวนคนหน่อยนึงแต่ทีนี้ อยากรู้
นักข่าวก็เลยถามไปไงว่าเอ๊ะภาพที่เพจเอาออกมาแชร์เนี่ย

คือเขาบอกว่าเป็นการแต่งตัวไปตามแต่ละงาน

ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยว่าจะเรียนแบบเบื้องสูง

แล้วการที่มันมีข่าวออกมาแบบนี้
กลุ่มต้องการดิสเครดิตผมต้องการจะโจมตี
ก็คงจะเป็นกลุ่มร่างทรงกลุ่มคนที่เคยมาขอเงินนั่นแหละ
บางทีมาขอเงินอเดียวแล้วก็อเดียวไม่ให้
พอไม่พอใจก็เลยไปทำให้มีกระแสในโลกโซเชียล
ในทางลบแบบนี้ฟังเสียงเขาหน่อยดีไหมคะฟังค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยขายเพชรขายทอง ขายจิวเวลรี่ทำเพชรขาย
เริ่มเริ่มทำตั้งแต่ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
และเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจมันดี
คนเนี่ยมันทักมาหาผม มาขอความช่วยเหลือ มาขอเงิน
แล้วก็ขอแบบว่าช่วยหน่อยขอเงินเท่านู้นเท่านี้
แล้วทีนี้ผมก็เคยโพสต์ไปบอกว่าถ้าทำบุญผมอยากทำด้วยใจ
อยากเห็นด้วยใจผมอยากทำเองแต่ขอเนี่ยผมไม่ชอบ
แล้วผมลบพ่อออกไป หลายคน ก็อาจจะเป็น กลุ่มกลุ่มนี้หนึ่งกลุ่มด้วย
ยังไม่หมดคุณผู้ชมคือมันมีมันมีภาพมีคลิปพิธีไหว้ครู
ที่คุณผู้ชมได้เห็นผ่านตาไปมันมีภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งคือคนที่
ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นเด็กที่อันเดียวเอามาบำเรอหรือเปล่าเอามาเลี้ยงดูระหว่างเด็กคนนี้ นะฮะ
นักเรียนชั้นมหกอยู่ที่สุโขทัยนักข่าวไปเจอพอดีครับ
นะชื่อขจรศักดิ์อายุสิบเก้าปีเขาบอกว่าเหตุผลที่เขามามาเจอที่งานเนี้ย
เพราะว่าอะไรคือคุณอเดียวเนี่ยเดินสายทำบุญจนเป็นที่รู้จัก
แล้วตอนนั้นเขาก็เห็นว่าอาเดียชอบทำบุญใช่ไหม
เขาก็เลยติดต่อไปเพื่อขอให้อาเดียวเนี่ยสนับสนุนเงินทุนในการทำเสื้อกีฬาสีของโรงเรียน
เนื่องจากว่าอาเดียวไปในพื้นที่อาเดียวก็ให้บริจาคไป สามพัน บาท
หลังจากนั้นพออาเดียวเขามีการจัดพิธีไหว้ครูก็เลยมาช่วยงานเป็นการตอบแทน
ก็เขาให้เงินอุดหนุนมาสามพันผมทำอะไรได้ผมก็ทำ
ผมก็ไปช่วยงานที่พิธีไหว้ครู
ผมไม่ได้มาเป็นนุ่มบำเรออะไรอย่างที่ชาวเน็ตกล่าวหา
เข้าใจกันว่าเขามาเลี้ยงดูผมอะไร
ขณะที่อเดียลเองก็ยืนยันว่าเพจที่เอามาโพสต์เนี่ย

เพราะว่าทำให้เขาเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง